ตามความคืบหน้าคดีโหดที่อุทัยธานีกันต่อนะคะ
หลังจากที่มีเหตุการณ์พี่ฆ่าน้องแต่ฆ่าอย่างโหดเยี่ยมคือเอาปืนยิง
ยิงจนตายไม่พอเอามีดเนี่ยปาดคอแล้วก็ตัดศีรษะไปโยนทิ้งบ่อน้ำด้วยนะคะ
แต่ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันมานานมาก
ทะเลาะกันจนถึงขั้นพ่อไปผูกคอตายค่ะเพราะว่าพี่น้องทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้น
เรื่องของที่ดินทีนี้มันมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่า
น้องชายเองเนี่ยก็เคยทำร้ายร่างกายพี่ชายมาก่อนเหมือนกันคนที่ตายนะ
แบบเคยเอามีดไปปาดคอพี่จนพี่บาดเจ็บสาหัสมาแล้ว
เคยซ้อมทำร้ายร่างกายแล้วโยนจากที่สูงมาแล้วก็เหมือนกัน
ทีนี้เหตุการณ์ล่าสุดนี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
คนตายเนี่ยคือน้องชายชื่อว่านายอนุวัฒน์นะคะ
ส่วนคนพี่ที่เป็นคนก่อเหตุชื่อนายอนุชา
แม่ของผู้ตายเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
นายอนุวัฒน์คนตายเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็ก
ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพี่ชาย
ทั้งสองคนมีปากเสียงเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทำกินเป็นประจำอยู่แล้ว
หลังก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
ตัวน้องชายที่เป็นคนตายเนี่ยก็เคยใช้มีดฟันพี่จนบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว

จนถึงกระทั่งพี่ชายเนี่ยทนไม่ไหว
หนีไปอยู่กระท่อมใกล้ที่เกิดเหตุ
แต่ว่าน้องชายที่เป็นคนตายก็ยังตามไปรังความ
ซึ่งแม่บอกว่าตัวพี่ชายเองสติก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ต้องกินยาระงับอาการประสาทเป็นประจำ

นายอนุวัฒน์ผู้ตายเนี่ยไปฉีดพ่นยาในไร่
ก็บังเอิญไปเจอพี่ชายเข้า
ก็คงจะมีปากเสียงกันอีกเหมือนเดิม

ก็เลยเอาอาวุธปืนที่พกติดตัวเอาไว้นั่นนะคะ
ยิงน้องชายเลยแล้วก็เอามีดปลายแหลมเนี่ย

ก็เลยมีความชำนาญในการใช้มีด
แล้วก็ตัดหัวน้องไปโยนทิ้งไว้ในสระน้ำ
ซึ่งสระน้ำมันแห้งหมดแล้วไม่มีน้ำอะค่ะ
คือโยนทิ้งดินรุ่นอย่างนั้นเลยอะ
เมื่อวานนี้ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านจัดพิธีชาปนกิจศพของ
นายอนุวัฒน์ผู้ตายแล้วนะคะที่วัดผู้บอน
ครอบครัวก็เศร้าโศกเสียใจกันนะคะ
น้องสาวของคนเกาะเหตุแล้วก็เป็นพี่สาวของผู้ตาย

ผู้หญิงเป็นคนโตแล้วก็คนกลางก็คือคนที่ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นผู้หญิงอีกคนนึงแล้วค่อยเป็นคนเล็กที่เป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
ฝั่งที่เป็นน้องสาวคนกลางเนี่ยก็บอกว่า
คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในครอบครัวของตัวเธอเอง
แต่ก็ยอมรับว่าทั้งพี่ชายและน้องชายเนี่ยอารมณ์ร้อนกันทั้งคู่
ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนก็เห็นกันดีว่าทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอด
ส่วนพี่สาวคนโตเนี่ยบอกทำใจไม่ได้เลย
แล้วก็ยังโกรธตัวน้องชายคนที่สองอยู่ที่ไปทำกับน้องคนเล็กได้ลงคอ
ทำไมฆ่าน้องกันได้ลงคอแบบนี้
และที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงความรู้สึกของแม่ค่ะ
เพราะว่าคนฆ่าก็ลูกคนตายก็ลูกแม่ก็ไม่รู้จะทำใจยังไง
ก็ไม่อยากที่จะให้สื่อมวลชนไปสักถามอะไรแม่มาก

ส่วนตัวพี่สาวบอกว่าอยากให้นายอนุชาน้องชายเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจ
เพราะว่ารู้ดีว่าน้องชายเป็นคนเลือดร้อนและยังมีอาวุธปืนติดตัวอยู่ด้วย
ว่าถ้าเกิดไปเจอกับตำรวจเข้าจะมีการปะทะกันแล้วมันจะเกิดความสูญเสียมากขึ้นกว่านี้
อยู่นะคะเพราะว่าหลังก่อเหตุก็คือหนีเข้าป่าไปเลย
ตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอค่ะอืมด้านพันธุ์ตำรวจเอกจากทิพย์
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็สั่งเจ้าหน้าที่อีกแรงหนึ่งให้เร่งสืบสวนแล้วก็ไล่ล่า
กดดันผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
โดยย้ำเลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างระมัดระวังมากที่สุด
เพราะก็อย่างที่ได้รับข้อมูลมาแหละว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีทั้งอาการสติไม่ดีด้วยมีทั้งพฤติกรรมที่เป็นคนเลือดร้อน
แล้วก็มีอาวุธปืนติดตัวด้วยถ้ามีการต่อสู้ขัดขืน
และประสงค์ถึงชีวิตเจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
แต่ให้ยึดหลักยุทธวิธีจากเบาไปหานักนะคะแล้วก็
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานด้วย
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในพื้นที่แล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ